ที่บริเวณประตูเจ็ดมีตัวนี้ค่ะตัวเงินตัวทองความยาวหนึ่งเมตรนะ
เขาตกใจพอเห็นเจ้าหน้าที่จำนวนมาก
เขาก็พยายามที่จะวิ่งหนีเข้าไปในวัดนะ
แต่จุดที่เขาเข้าไปคือบริเวณช่องระบายอากาศของป้อมยาม

แต่เขาก็มุดไม่ได้พยายามอยู่นานนะคะก็เลย
แล้วก็มัดใส่กระสอบแล้วก็พาไปปล่อย
ในจุดที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งเป็นป่าด้านหน้านะคะ